กลับมาจับไมค์ร้องเพลงให้แฟนได้หายคิดถึงกันแล้วนะคะสำหรับพี่ต่ายอรไทยนั่นเองค่ะมา
คราวนี้แหมยิ้มมาแบบชื่นใจมาเลยคุณผู้ชมนะ
ค่ะทำขนมทำน้ำพริกขายนะคะล่าสุดเนี่ยเลิกงามยามดีค่ะกลับมาแล้วจับไมค์ร้องเพล
มีชื่อว่าขับขานกล่อมแฟนค่ะ
ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของเธอก่อนจะมาเป็นนักร้องเป็นตายอรไทยในทุกวันนี้นะคะ
ตอนนี้ยอดวิวโอ้โหสูงมากคุณผู้ชมค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะ
พี่ตายบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าโอ๊ยบอกเลยว่าเหมือนเข้ามาเป็นนักร้องน้องใหม่เลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องเคาะสนิมกันแรงเลยนะคะเพราะว่านานแล้วไม่ได้ร้องเพลง
ส่วนโปรดิวเซอร์เนี่ยแซวว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าไปปั้นสาคูขายสนานไม่ได้จับไมค์นะคะ

แต่ว่าก็ดีใจมากเลยที่ได้กลับมาจับไมค์ร้องเพลงสักทีหลังห่างหายกันไปกว่าสองปีค่ะ
เคาะสนิมเยอะมากเลยค่ะ ทุกเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้ด้วย แล้วก็ cover cover เพลงอื่นๆด้วยนะคะ นี่คือเข้าห้องอัดนี่อบอยกับออเตอร์ก็จะแซวอยู่ตลอด นี่แหละมันไปปั้นสาคูเยอะเสียงหายไปหมดเลย เราพักเยอะอะเส้นเสียงเราใส่ใส่ใส่จิ้งเลย แต่ว่าคือด้วยพค่ะ ลังด้วยความหนึบด้วยความคมคมกลมๆมันหายไปคือต้องไปปั้นกันเยอะ

เสียงหวานอ้อนแฟนแบบนี้นะคะ ก็ติดตามกันด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ